อีกหกวันพวกเราจะรวยกันแล้ว

แต่ว่าเจ๊ฟองเบียกับพ่อน้ำสองมาแล้ว
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด

ปล่อยเลขออกมาเป็นแนวทางรัฐบาลไทย

เจ๊ฟองเบียบอกโอ้มั่นใจต้องมีแปด

ส่วนพ่อน้ำสองมนศิษย์คำสร้อย

ไปวัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายครับ

แต่ละคนก็เลือกเลขเลือกลอตเตอรี่ อวดไม่อวด อวดไม่อวด
พี่แก้วนี่ได้เลขหนึ่งสามสี่อะเดี๋ยวมันไกลมองไม่ชัดนะ
พี่อ้ำได้ห้าศูนย์เจ็ดส่วนพี่มนต์สิทธิ์ได้เก้าสี่สอง
แล้วมีการชอบเลขเจ็ดสามแปดด้วยนะหลายใจนะพี่มนต์
เจ๊ฟองเบียร์ไปแล้วพ่อน้ำสองไปแล้ว ใครมีใคร
แม่ลีน่าค่ะแม่มาคราวนี้เหมือนกันเหรอ?
ใช่แม่เก่งเลขเลยเนี่ยว่าเลขเอ๊ะ
เดือนตุลาคมนี้มีอะไรบ้างไม่พูดเยอะเจ็บคออยู่
ฟังแม่ลีน่าเลยค่ะ วันที่สิบสามเนี่ย
จะถึงวันสวรรคตนะอายุเก้าสิบ
หนึ่ง เออแล้วก็พศเกิดพศ
แล้วก็ของไอ้
หกตุลา สี่สิบหกปีแต่ว่าที่ตายไอ้คลั่งเนี่ย
บางคนบอกสามสิบแปดศพ บางคนบอกสามสิบเก้ารวมเด็กในท้องของครูด้วย
คันที่ไอ้ข้างขับ แล้วมันเผาสี่เก้าเก้า
รถห้องเย็นที่ขนศพไปอุดรหนึ่งหก
จดไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวแหละ เออ ไม่ทันเลย
เลขเยอะมาก คุณผู้ชม หลังจากนี้เนี่ยพวกเราสามคนนะ
ก่อนจะเข้ารายการ ระหว่างแต่งหน้าต้องดูดี ฮะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเหมือนพระเอกลิเกท่านนี้ครับ
ทำไมอะ แล้ว อะไรอะ แต่งหน้ารอขึ้นเวที มีตัวนี้คลานเข้ามา
ครับโอ้ยพอเตาเอ้ยเบิงเบิงเบิงมาตาใสพี่น้อง
เต่ายักษ์ครับ เต่ายักษ์บุกเข้ามาที่เต็นท์แต่งหน้าของพระเอกลิเก วัดศิวดลครับเออ
แม่กำลังจะขึ้นเวทีตัวนี้มันมาจากไหนล่ะเนี่ย พระเอกลิเกตกใจเลย ค่ะ
มาจากไหนไม่รู้ขอหงายท้องดูก่อนก็แล้วกัน
ดูสุขภาพมาหรือเปล่าฮะดูว่ามีเลขอะไรหรือเปล่า
ขอดูหน่อยเผื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคครับ คือคุณวัดเนี่ยนะเขาก็เชื่อว่าเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้น่าจะมาให้โชคก่อนขึ้นเวทีแน่ๆเลย ค่ะ
อุ้ยนี่ซูมให้ดูแล้วนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรบ้างอะไอ้ที่มันขรุขระเป็นลวดลายอยู่
ยกมายกมา เดี๋ยวต้องหงายท้องดูซะหน่อยนะมีอะไรหรือเปล่า
ชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปนี้ครับ คลิปที่คุณวัดเนี่ยเอามาโพสต์ใน ติ๊กต็อก บอกเป็นเสียงเดียวกัน
เต่ายักษ์สีดำตัวนี้มาให้โชคแน่
แต่ละคนพยายามส่องดูลองสูงไปเห็นเลขอะไรเห็นเลขอะไรก็ตีไปต่างนานาแต่ผมไม่เห็นสักตัว
เห็นแต่ตัวเต่านี่แหละคุณผู้ชม เขาบางคนก็ดูเลขที่กระดองเนาะ กระดองนะ
คนดวงดีกันบ้างดีกว่าเขาได้เขาโดนกันไปเขาก็ต้องไปแก้บน
ที่หน้าถ้ำนาคาราชเศรษฐีในวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ฮะนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคึกคักเป็นพิเศษนะ
คืออย่างนี้ฮะนางศิรการ ชัยเจริญเสรีเจ้าของร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับ
โชคดีถูกรางวัลครับเมื่องวดที่ผ่านมาเธอเล่าบอกว่า
เธอมาร่วมพิธีเบิกเนธกุมารเพชรพลอยในช่วงค่ำของยี่สิบห้ากันยายนนู่นแหละ

จากกุมารเพชรพลอยเนี่ยนะฮะ
ก็เลยมาแก้บนคราวนี้นะครับ
แม่เอาสไลเดอร์บ้านลมมาให้เด็กเล่นด้วยครับ